ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

อย่างที่บอกครับมันทุกคู่ทุกอนูบอกแล้วแค่ดูชื่อนักมวยแค่นี้
เห็นเลยว่าโอ้โหท่านเนี่ยห้ามลุกไปไหน
และแน่นอนครับอาทิตย์หน้ามันก็ย่อมมันกว่านี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ
ใช่แล้วครับอย่างที่พี่พี่ท็อปบอกมานะครับว่าความมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมให้ไปเลยฮะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่

เอาละครับเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะฮะ
เริ่มจากในมุมน้ำเงินนะครับคนนี้มาจากอำเภอนาจะหลายนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานีจากค่ายพุ่มพันธ์ม่วง จังหวัดชลบุรี
คนนี้นะครับชกมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ไฟล์ชนะ ยี่สิบเก้า ไฟล์
เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบ ไฟต์ Fighting out of the blue.

จังหวัดแม่ฮ่องสอน คนนี้นะครับมาจากค่ายสุธีมวยไทย
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว สี่สิบ ไฟต์ชนะ สามสิบ ไฟต์แพ้ สิบ ไฟต์ Fighting out of the red corner, his professional record thirty win and ten losses. Ladies and gentlemen, please welcome กระต่ายขาว
มารับชมคู่มวยคู่สุดท้ายของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ในวันนี้ครับเป็นมวยรุ่นเล็กซึ่งต้องบอกว่าเป็นมวยชุดดาวรุ่งครับ
ที่เราอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม

ต้องบอกว่า ห้า คู่ที่ผ่านมานั้นการันตี
ความมันความสนุกความเล้าใจให้กับแฟนมวยได้ชม
ได้สัมผัสกันถึงบ้านนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีช่องที่ สามสิบสอง ครับ
ทางด้านกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนครับนักชกจากภาคเหนือครับจากแม่ฮ่องสอนครับ
แต่มาฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับค่ายปุ๋ยโฟร์แมนครับ
วันนี้เขาต้องมาเจอกับนักชกมุมแดงครับหนุ่มเทพพุ่มพันธ์ม่วงหรือว่า
นายรัชชานนท์แก้วสว่างครับ จากอำเภอนาจลายครับ
จังหวัดอุบลราชธานีวัย สิบหก ปี
คนนี้นี่เป็นนายตำรวจรักมวยอีกคนหนึ่งนะครับ ในขณะที่กระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนนั้นได้รับการสนับสนุนจากดรตั้น
หรือว่าดรกฤชชานนท์ห่อทองคำครับ
โอ้โหที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์วันนี้นะครับ
คุณแดงโฟร์แมนครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้กับกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน
จับตาดูดีๆครับคู่นี้ทางด้านมุมน้ำเงินเป็นประเภทบูสู้ทรหดส่วนหนุ่มเทพครับ
จังหวะฝีมือดีครับ ที่สำคัญถอยหลังไม่เป็น
เลยครับ กระต่ายขาว เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนี่คือคู่ปิดท้ายรายการนะครับแต่ความมันนั้นยังไม่ได้ปิดนะครับ กำลังจะเปิดขึ้น
ไม้ลายมือครบเครื่องนะครับ
สวนมีหมัดเสริมเอาละครับอาวุธทันกันจริงครับคู่นี้
ต้องบอกว่าเป็นมวยมีชื่อทางภาคเหนือครับกระต่ายขาวเข้าในขวางแล้วพยายามจะฟันครับ
หนุ่มเทพหวดด้วยแข้งขวาเจอกำปั้นสวนเข้าไป จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยกำปั้นของกระต่ายขาวครับ
ตบด้วยฮุกซ้ายแล้ววางแข้งขวาสวยครับหนุ่มเทพเบียดเข้ามาวางแข้งขวาโอ้โหแลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ
นี่ครับพยายามจะขวางแล้วแทงขุนเทพล็อกใน เด้งตียัดเข้าไปครับ
ขยับเดินเบียดเข้ามาเจอทีบไต่ขาวแทงด้วยเข่าซ้ายเติมด้วยแข้ง
กระต่ายขาวพยายามจะเบียดเข้ามาหนุ่มเทพโอ้โหเจอหมัดหนึ่งสองของกระต่ายขาวแล้วเจอศอก

ขยับถีบเข้ามาครับโอ้โหแข้งขวาดักเอาไว้ครับ
ถ้าทรหดดีครับกระต่ายขาวนี่ครับพยายามจะทุบ เข้าไป โอ้ย
ล็อกในต่อยโอ้ยเล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวออกอาการแล้วเจอแข้งขวา
พยายามจะคืนด้วยแข้งครับหนุ่มเทพ โอ้นี่ครับกระต่ายขาวได้ช่องเลยครับ
โอ้ยมาเป็นชุดเลยครับ พยายามจะกัดฟันครับยังทนอยู่เกี่ยวได้
คืนด้วยแข้งขวากระต่ายขาวเดินเบียดเข้าไปโอ้ดูครับเป็นชุดครับพายุหมัดครับโอ้ย
โอ้มาเป็นชุดเลยครับกระต่ายขาวโอ้แกดุจริงๆครับใครว่าคนเชียงใหม่
ดูครับคนเชียงใหม่นี่ดุจริงๆ โอ้โหดูครับ มาล่วงเลยครับ
กรรมการนับครับ พยายามจะลุกขึ้นมาครับหนุ่มเทพ
โอ้ดูครับวันนี้ มวยพลิกไปพลิกมาจิ้มลำตัวแทงด้วยเข่าขวา
แล้วเป็นนักชกจากแม่ฮ่องสอนครับ ทางด้านกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนปิดฉากเพียงยกแรกเท่านั้นครับ โอ้โห ดู

ถือว่าทำผลงานได้ดีครับเดินเบียดเดินบทเข้าไปครับ
ทุบลำตัวสลับใบหน้าครับดูภาพช้าครับ
จิ้มลำตัวขึ้นหน้าแล้วตบยัดเข้าไปอีกทีครับ
โอ้โหดูครับเป็นชุดชุดใหญ่ๆแล้วครับ

ขวามาแล้วซ้ายเติมตบเข้าไปบริเวณซี่โครงครับ

ถอยกลูดเลยครับเจอลำตัวเข้าไปแบบนี้
ปิดฉากครับชนะน็อกไปเพียงยกที่หนึ่งเท่านั้นเราไปบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับชกกันมันแบบนี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีรางวัล fighter และรางวัล super fighter หรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

กระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน